บุกยิงถล่มบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านจนกระทั่งมีคนตายสี่ศพเมื่อวานนี้
ล่าสุดนะคะตำรวจแล้วก็ทางผบตรเนี่ยได้มีการสั่งไล่ล่ากล้องวงจรปิด
แล้วก็ทราบเบาะแสเห็นบอกว่ามีวงจรปิดที่ปรากฏข้อมูล
เป็นเบาะแสว่าอาจจะมีดาบตำรวจต้องสงสัยเนี่ยร่วมก่อเหตุด้วย
ส่วนปมขัดแย้งคาดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องที่ดินนะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะได้เห็นคดีนี้แล้วเกิดเหตุในพื้นที่ของตำบลกระเปาค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอำเภอคีรีรัฐนิคม
ทีนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยก็ลงตรวจสอบเลยเป็นบ้านไม้ในพื้นที่สวนปาล์ม
สภาพศพของผู้เสียชีวิตนะคะคือนางนินทิพย์วัยสี่สิบเก้าปีภรรยาของเจ้าของบ้าน
เขาถูกยิงตาย จุดที่เขาโดนยิงตายเนี่ยอยู่ใกล้กับศาลาที่บริเวณหน้าบ้านข้างโอ่งน้ำแบบนี้นะคะ
ส่วนนายธรรมรงค์ค่ะผู้ใหญ่รงค์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเขาเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วย
ปรากฏว่าตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่รงค์คนนี้เนี่ยเขาโดนยิงเสียชีวิตเหมือนกันนะคะ
อยู่ที่บริเวณชั้นสองของบ้านค่ะคุณผู้ชมส่วนศพที่สามคือผู้ใหญ่เกราะ
หรือว่านายพรศักดิ์นะคะวัยห้าสิบหกปีเขาเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามเช่นเดียวกัน
คือถูกยิงตายเลยอะอยู่ที่บริเวณตัวราวตากผ้าในห้องนะคะ
และศพที่สี่ค่ะคือนายวัดนะคะเสียชีวิตอยู่ในห้องครัว
ทีนี้ล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านของผบตรได้มีการสั่งชุดสืบสวนตามเก็บหลักฐานต่างๆ
กล้องวงจรปิดที่อยู่ไล่เลียงจุดเกิดเหตุหรือว่าเก็บหลักฐานในพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุเอง
เก็บปลอกกระสุนปืนอาวุธปืนของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ
แล้วก็คาดว่าจะมีการใช้อาวุธปืนสามชนิดในการก่อเหตุครั้งนี้
คือตำรวจเท่าที่เก็บหลักฐานปลอกกระสุนจุดเกิดเหตุหรืออะไรแล้วเนี่ย
แล้วปืนลูกซองปืนพกสั้นนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะตำรวจพบเบาะแสผู้ต้องสงสัยที่ร่วมก่อเหตุค่ะคุณผู้ชม
คือดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรวัย สี่สิบหก ปี สังกัดสภ.กาญจนดิษฐ์นะคะ
แล้วก็นายวัดค่ะซึ่งหลังก่อเหตุเนี่ยได้มีการใช้รถเก๋งสีบอลเทา
นะคะขับหลบหนีไปกับนางสาวพนิดาเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเป็นลูกสาวของอดีตผู้ใหญ่บ้านก็คือลูกสาวอดีตผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่รงค์นั่นแหละนะคะ
ก็ถือว่าพอหลังจากที่ก่อเหตุเรียบร้อยเนี่ยทั้งหมดก็มีการขับรถหลบหนีไป
นอกจากนี้ค่ะก็ยังพบข้อมูลด้วยนะคะว่าตัวคนตายหรือว่านายวัดเนี่ย
เป็นคนร้ายที่เคยยิงต่อสู้กันกับคนในบ้าน
แล้วก็เป็นพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรที่เพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการติดตามเรื่องนี้อย่างมากเลย
เพราะว่าแต่ละคนก็มีประวัติโชคชนไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เนื่องจากว่าอย่างตัวดาบตำรวจของอัตภพรเองเนี่ย
ก็มีการนำอาวุธสงครามที่ใช้ก่อเหตุไปด้วยเช่นกัน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้การครอบครองอาวุธสงครามเขายังอยู่กับตัวไหม
การติดตามการไล่ล่าไปจับกุมก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
ส่วนต้นสายปลายเหตุประเด็นในการฆาตกรรมครั้งนี้
คาดว่าเกิดจากปัญหาความขัดแย้งเรื่องที่ดินในครอบครัวค่ะ
เนื่องจากตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่รงค์เนี่ยนะคะ
มีที่ดินหลายพื้นที่มาก
ไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันอีกนับร้อยไร่เลยนะคะ
แล้วก็เป็นที่รักของชาวบ้านเพราะว่ามักจะมีการมอบที่ดิน
เพื่อทำประโยชน์สาธารณะเป็นประจำค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกว่าตัวผู้ใหญ่รงค์เองเนี่ยนะคะ
เคยถูกลอบยิงด้วยเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
อย่างไรก็ตามคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกอาจอุกชะกันอย่างมาก
ล่าสุดทางผบตรก็มีการสั่งตำรวจ
แล้วก็สั่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเร่งคลี่คลายคดีนะคะ
เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุที่บอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
เห็นบอกว่าเป็นตำรวจในพื้นที่อีกด้วย
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็หวังว่าจะคลี่คลายคดีอย่างรวดเร็วนะคะ